ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนดอนเมืองโทเวย์นะครับ
เราเนี่ยตามเจอคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ
แต่ว่าโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วไปแชร์ในเฟซบุ๊กนะ
ดูเดือดเลือดพลาดเหลือเกินไปดูนะฮะ
เนิร์ดเที่ยวห้าม
ผู้หญิงเหรอ มึงไปเรียกตำรวจมาทำผู้หญิง ไปเรียก

นี่ครับทุกผู้ชมครับ ชายเสื้อฟ้าเนี่ยเท่าที่จับใจความในคลิปนะ
ที่เดินเข้าไปหาเขาก่อนเนี่ยรถคันสีดำที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
แล้วก็ถูกชกเข้าไปทีหนึ่งก่อนนะฮะแต่มีคนเดินถ่ายคลิปตามเขาเนี่ย
เหมือนกับประมาณว่าขับรถจี้ตูดอีกฝั่งนึงมาก่อน

พอจอดรอก็ลงมาแล้วก็เนี่ยฮะใส่กันแบบนัวเนียนัวเนียเลย นะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ตามไปเจอทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับเอาฝั่งนี้ก่อน
นี่ฮะนี่คือนายจตุรงทองคำพันธ์อายุยี่สิบเก้าปี
ถ้าจากในคลิปคือชายเสื้อสีฟ้านะครับ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ดอนเมืองโทเวนะครับเขาขับรถตามคู่กรณีมา
ก็คือกระบะสีดำที่ขับอยู่ข้างหน้าเขานะครับ
แล้วอยู่อยู่เนี่ยกระบะคันสีดำก็คือชายเสื้อเขียว
ในคลิปเนี่ยหักออกซ้ายกระทันหันเขาก็ตกใจ
เพราะว่าหักแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวพอหักซ้ายเอาสักพักเข้าขวาอีก
เป็นแบบเนี้ยอยู่หลายรอบนะครับพอเขาจะแซงอีกฝ่ายรถกระจกลงมา
แล้วตะโกนด่าให้ของลับเขา เขาก็โมโหก็เลยตะโกนบอกให้จอดเคลียร์ข้างทาง ค่ะ
แล้วคู่กรณีเนี่ยทีแรกไม่ยอมจอดเขาก็ขับตามไปขับไปสิบกิโล
สุดท้ายคนขับกระบะสีดำคันนี้เปิดไฟฉุกเฉินรออยู่
เขาก็ขับมาดักข้างหน้าแล้วก็ลงมาจากรถแล้วก็เป็นไปตามในคลิปนี่แหละ
ซึ่งถ้าฟังจากในคลิปเนี่ยนะนายจตุรงค์ผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยบอกว่า
อีกฝั่งหนึ่งหาว่าเขาเนี่ยไปขับจี้ตูดอะไรพวกนี้
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้จี้ตูดแต่เขาพยายามขับตามตอนที่ถูก
ซ้ายปาดขวาเพื่อจะเคลียร์กันยอมรับว่าตอนนั้นก็โมโหนะฮะ
เนื่องจากคู่กรณีขับรถแบบไม่ระวังเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แต่ว่าพอลงไปแล้วเนี่ยกลับถูกทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วภรรยาเขาก็ยังถูกทำร้ายด้วย
ร้อนมาแต่ว่าในจุดตรงนั้นผมไม่ได้มีความคิดที่จะทำร้ายร่างกายเขาก่อนเลยที่ลงรถไปเนี่ยอยากเคลียร์
พี่เขาหักสุดตัวมากพี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาคลิปบนโทเวย์ได้ที่ไหนผมมั่นใจมากว่าผมไม่ได้ขับไปจี้ตูดเขาหรือเปิดไฟไล่เขาเลย
นั้นจริงนะครับผมก็ยอมรับความผิดนะ
คือถ้าพี่ตำรวจจะปรับจะจับ
มันจะเป็นข้อกังขาว่าเฮ้ยเนี่ยก็มึงทำจริงอะไรอย่างนี้
ผมก็พร้อมยอมรับผิดนะแต่ตรงนี้ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้น

ก็คิดไงพี่ถึงถ่ายคลิปไว้ว่าถ้าลงไปถ้าแฟนโดนหนัก
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเขาอาจจะปัดกล้องหรืออะไร
หนูก็ไม่รู้นะแต่ว่าสมมุติถ้ามันโดนก็คือกล้องมันอยู่ตรงหน้าอย่างนี้
เข้าโดนถ้าแฟนไม่ปัดก็เข้าหน้าพี่
อันนี้นะฮะภรรยาของเขาที่เป็นคนถ่ายคลิปนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งครับก็คือฝั่งกระบะดำแล้วก็ผู้ชายเสื้อเขียวนะฮะ

แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาพร้อมเปิดหน้าเปิดตานะครับ
เอาเป็นว่าทางนี้เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ฝั่งของนายจตุรนนายจตุรงค์นะครับเสื้อสีฟ้าเนี่ย
เขามีหลักฐานเป็นคลิปยืนยันเหมือนกันนี่ฮะเขาก็เอาคลิปให้คุณสุชาดาได้ดูนี่ฮะ เขาบอกเนี่ยฮะ เนี่ยคือรถกระบะที่นำหน้าเขาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าขับจี้ตูดเขานะครับแล้วก็มีการ ปาดหน้าเขาด้วยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมเขาบอกไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไปขับปาดซ้ายปาดขวาอะไรก่อน
แต่ว่าเขาก็โดนก่อนเหมือนกันนะครับแล้วพอลงมาเจอกันเนี่ย
รับว่าไปต่อยอีกฝั่งหนึ่งก่อนยอมรับว่าทำจริง
แต่ว่าที่บอกว่าไปทำร้ายร่างกายภรรยาของนายจตุรงค์เนี่ย
เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ต่อย
แค่ไปตบกล้องมือถือเท่านั้นเพราะแทนที่ฝ่ายนั้นเนี่ย
ผู้หญิงจะมาห้ามสามีกลับมาแต่เอาแต่ถือกล้องถ่ายคลิป
หลังจากเกิดเรื่องกันแล้วแทนที่จะแยกย้าย
อีกฝ่ายยังไปขับรถยึกยักยึกยักจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวยั่วยุเขาต่ออีก
เหมือนกับไม่ยอมจบเนี่ยเขาบอกเขามีคลิปไว้หมดเลย
รถออกไปมึงจะเอาไงวะก็เลยเปิดกระจกด่าเขาไป เออมึงดูดตูดทำไมก็ให้ของเราเข้าไปเพราะว่าเขาลงมาเนี่ยมาเอาเรื่องแน่นอนเลยเว้ย เก๋ามาเลยชี้หน้าเดี๋ยวเขาก็ด่าเลยตามในคลิปเลยแล้วที่ได้ยินเสียงอะ ดูดตูดทำไมที่ผมด่าเขาอะเขาอยู่เลนขวาสุดนะถ้าตรงแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วปาดจากนั้นมาเลยขวาสุดเข้ามาซ้ายมาหาเลนพี่ซ้ายเพราะช่องพี่จ่ายเงินซ้ายสุดเขาอยู่คนละช่องกับพี่ผมก็เลย
พี่กำลังจะเดินไปหาตำรวจไงจะไปให้ชี้ว่าเนี่ยรถคันนี้แต่เขา
มาไวกว่าแล้วลงมามาถึงตัวแล้วก็ลงลงรถมาเลย
เพื่อนพี่กับแฟนพี่ก็ช่วยกันห้ามสองคน
มันก็อารมณ์ร้อนทั้งคู่แล้วตอนนั้นผมขอโทษสังคมที่ผมใจร้อนกับน้อง
เขาแต่น้องเขาถ้ามันไม่เกิดเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็
ผมก็ไม่ทำหรอกผมก็โมโหเหมือนกันไง อ่าส่วนเพื่อนของฝั่งของรถกระบะสีดำเนี่ย
เขาบอกว่าผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยไม่ใช่ทหารตำรวจอะไรทั้งนั้นนะครับ
เป็นเพื่อนเขาเองนะครับคดีนี้อยู่ที่สอนอดอนเมืองนะฮะ
แต่ละฝั่งต่างก็มีคลิปนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้ไปตรวจร่างกายกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาสอบปากคำทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง
ว่าใครผิดใครถูกยังไงแต่ที่คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวเราไปฟังมาทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็ยังให้การไม่ตรงกันอยู่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะนะฮะ